คุณผู้ชมจากที่คุณผู้ชมติดตามกรณีพี่เลี้ยงจุ๋ม
แล้วก็มันลุกลามบานปลายไปถึงกรณีที่ผู้ก่อตั้งโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
ที่มีทั้งหมด สี่สิบเก้า สาขา จะต้องออกมาชี้แจงและรับผิดชอบ
แต่ปรากฏว่าการให้สัมภาษณ์ของผู้ก่อตั้งโรงเรียนในสื่อหลายสื่อ
มันมีคำพูดหลายอย่างที่คนฟังแล้วรู้สึกโอ้โหทำไมท่านพูดแรงแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นการพูดว่าที่สื่อจะให้ปิดโรงเรียน
สื่อใช้หัวแม่ขออภัยสุภาพหน่อย
หัวแม่เท้าคิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
ทำให้คนก็ไปโจมตีผู้ก่อตั้งเยอะเหมือนกัน
ดังนั้นวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะมาพูดถึงเรื่องราวกรณีพี่เลี้ยงจุ๋มที่เป็นเหตุบานปลาย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ

เรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
เรื่องของคดีความเรื่องของการหาทางออกแก้ปัญหาร่วมกัน
ก็ว่ากันไป ทีมข่าวไทยรัฐเขาก็ก่อติดมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ผมจะขีดเส้นใต้ถึงอาจารย์พิบูลยงกมล
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน
ในเครือข่ายห้าสิบกว่าสาขาเสียหน่อย
ขีดเส้นใต้ในฐานะที่
ผมก็ได้รับเชิญบรรยายหลักสูตรการให้สัมภาษณ์ในภาวะวิกฤตของผู้นำองค์กร
กับการคลี่คลายปัญหามามาอย่างต่อเนื่อง
การให้สัมภาษณ์ของอาจารย์พิบูลสอบตกครับ
มันซ้ำเติมปัญหาทำให้อุณหภูมิความรู้สึกของคนที่ติดตามข่าวนี้
เดือดปุดปุดขึ้นมากกว่าเก่า
แล้วมันจะลามไปให้ปัญหาของมันร้อนแรงขึ้น
เช่นการกล่าวหาว่ากลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครอง มีพฤติกรรมเหมือนม็อบ
เข้ามาข่มขู่เรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่
กล่าวหาไปถึงรัฐมนตรีช่วยคุณกนกวันวิลาวัน
ว่ามีพฤติกรรมพูดจาแบบการหาเสียงของสอสอของนักการเมือง
กล่าวหาว่าสื่อมีพฤติกรรมไม่เป็นกลาง
อย่างที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่
ทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เรียกแขกให้งานข้าวให้ทัวร์ลงทั้งนั้น
ไม่สมควรที่จะได้รับการยกย่อง
จากผู้ทำงานในเครือโรงเรียนที่ทำหนังสือเชิดชูเกียรติขึ้นมาว่า
เป็นสุดยอดนักการศึกษา
สุดยอดนักการศึกษาเขา เขาไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับกับการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้หรอกครับ
ดูในคลิปที่เขาโพสต์ถึงคุณพี่บูลหนักหน่วงมาก
สิ่งที่ทำมาทั้งชีวิตตั้งแต่ปี
คงจะละลายหายไปกับลมปากกับการให้สัมภาษณ์
แบบสาดน้ำมันเข้ากองไฟแบบนี้

ลูกชายชื่อคุณสุทธิพงศ์ยงกมล
ได้ออกหน้ามาคลี่คลาย
จนสถานการณ์เย็นลงมาได้ในระดับหนึ่ง
ซึ่งเขาออกมาในท่วงทำนองว่า

เขาพร้อมจะเยียวยาแก้ไข

นั่งที่ไม่ใช่คนใส่สูตรนะฮะนั่ง
ข้างที่คนใส่สูตรที่กำลังพูดอยู่
อันนี้ทำให้สถานการณ์

เพราะว่าเขายินดีจะปฏิบัติการ

อันนี้ก็คอยดูว่าเรื่องนี้มันจะ

แต่ถ้ารักษากติกาตามข้อตกลงร่วม
มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น

ประเด็นที่สองวันนี้ขอวกไปดูเรื่อง
การปฏิรูปตำรวจอีกทีนึง

จนกระทั่งเรียกว่าถ้าเป็นวิ่งผลัด

เพราะเขากำลังจะเอา
สิ่งที่จะปฏิรูปนั้นเนี่ย
ใส่ไว้ในพรบตำรวจ
เพื่อให้มีผลบังคับใช้
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้
รัฐบาลกำลังจะนำร่างพรบ ตำรวจใหม่

พิจารณาออกเป็นกฎหมายบังคับใช้

ร่างที่กำลังจะเอาเข้าสภาเนี่ย
เป็นร่างที่นายกรัฐมนตรี
ส่งให้ตำรวจไปดูแล
แล้วตำรวจก็แก้ไขส่งกลับมาให้นายก

ไปจากร่างของอาจารย์มีชัยเยอะ
คือร่างที่ที่คิดว่าน่าจะคิด
น่าจะดีที่สุดและสอดคล้องรัฐมนูลที่สุด
คือร่างที่อาจารย์มีชัยเป็นประธานกรรมธิการ

ส่งส่งนายกส่งรัฐบาล
นายกนำเข้าคอรมอแล้วก็ส่งไปให้กฤษฎิกาตรวจสอบ
กฤษฎีกาตรวจสอบแล้วส่งมาให้นายก
นายกแทนที่จะนำเข้าสภาเลย
นายกส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปดูซิว่าที่เขาร่างออกมาอย่างนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้ปฏิบัติตามเนี่ย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เอาไปแก้ไข
ไปแก้ไขในสาระสำคัญ ทั้งเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
ทั้งเรื่องความอิสระของพนักงานสอบสวน
ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของวงการตำรวจ
เรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้งถ้าแก้ไขไม่ได้ก็จะมีการซื้อตำแหน่ง
มีการถอนทุนมีการทุจริตคอลลับชั่นกันไม่จบไม่สิ้น
เรื่องของ การปฏิรูปพนักงานสอบสวนถ้ายังปล่อยให้แทรกแซงได้
มันก็เกิดกรณีอย่างกรณีบอสกระทิงแดงนั่นยังไง
ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีกำลังจะนำร่างพรบที่ตำรวจเอาไปปรับปรุงไปแก้ไขเนี่ย
ส่งให้สภา คนคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย

คนคนนั้นคืออาจารย์วิชามหาคุณ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายว่า
เมื่อได้ทำเรื่องของนายบอสเป็นที่ถูกอกถูกใจประชาชนแล้วเนี่ย
ช่วยเอาเรื่องนี้ไปดูให้ด้วย

อาจารย์วิชาก็ออกโรง
ตรงไปตรงมาเลยครับเรื่องนี้

มาถึงวันนี้กลายเป็นว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทำให้เนื้อหาไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูล
และมีหลายส่วนที่ทำให้เจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นเปลี่ยนไป

ต้องทำงานด้วยความอิสระไม่ถูกครอบงำโดยผู้บังคับบัญชา
ซึ่งคณะกรรมการชุดที่ตนเองเป็นประธานนี้ได้เสนอต่อนายกไปแล้ว
ว่าขอให้มีการทบทวนมติ แล้วนำกลับมาพิจารณาใหม่
นั่นหมายถึงว่าจะถอดถอนร่างเดิมคอรมอได้รับหลักการไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
โดยปกติแล้วเมื่อคอลโลมอรับหลักการเรื่องใดแล้วมักจะไม่ค่อยเปลี่ยน
แต่คณะกรรมการของเรายืนยันอย่างเด็ดขาดที่สุดว่า
ให้นำร่างของอาจารย์มีชัยที่ถือว่าดีที่สุดในกฎหมายตำรวจ
ตั้งแต่เท่าที่ทำมาเนี่ยแต่ยอมรับว่านายกยังไม่ได้รับปาก
ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรหรือไม่
ซึ่งจะนำแนวทางไปเสนอให้นายกในวันที่หนึ่งตุลา
ก็วันนี้ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาล
นักข่าวก็คงจะไปติดตามข่าวนี้ดู
นักข่าวถามว่าถ้าหากนายกไม่ตอบรับ
คณะกรรมการจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
ลองฟังคำตอบจากอาจารย์วิชา
อาจารย์วิชาบอกว่าเราก็จะต้องชี้แจงต่อประชาชน
เพราะเรื่องเหล่านี้จะต้องให้สภาพิจารณาร่วมด้วย
ถือเป็นจุดที่จะต้องเดินหน้าต่อมากทีเดียว
ถึงแม้ว่าคอรมอจะกลับหรือไม่กลับมติ
จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมติคอรมอ
ถึงยังไงกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องอยู่ในการพิจารณาของสภา

ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้เวลาพิสูจน์ความจริงใจของนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องนี้
ว่าท่านจริงใจที่จะปฏิรูปตำรวจเพื่อแก้ไขเรื่องหลักสองเรื่องมากน้อยแค่ไหน
เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
เรื่องการปล่อยให้ กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวน
มีการครอบงำมีการแทรกแซงกันได้แล้วก็เป็นปัญหานำมาสู่ความไม่ยุติธรรม
จริงก็มีข้อเสนอว่าเออถ้า นายกจะ เอาเข้าสภาทั้งสองร่าง
ร่างของอาจารย์มีชัยแล้วร่างของตำรวจเข้าไปพร้อมกันก็ไม่น่ามีปัญหา
พอไปถึงชั้นตั้งกรรมธิการเขาก็เอาไปยำไปขยำกันใหม่ว่า ว่าแล้วจะออกมาเป็นยังไง
ฉะนั้นทั้งหมดวันนี้ขอให้กำลังใจอาจารย์วิชาบ่ายสองโมงครึ่ง
จากนี้เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่ง
ท่านก็จะเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรี แล้วคอยดูว่านายกรัฐมนตรีจะว่ายังไง
แต่ผมบอกได้เลยว่าสังคมให้กำลังใจอาจารย์วิชามหาคุณครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับต้องรอติดตามชมกันนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายที่วิเคราะห์ทั้งสองเรื่องเลยนะฮะสำหรับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับค่ะ